อันนี้ไม่น่าจะมีเรื่องไหนใหญ่ไปกว่าเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมฮะ ค่ะ อื สุดยอด
เป้รักผู้การเท่าไหร่ไปเขียนมา
คำพูดที่ต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า
เป็นคำอ้างนะ ของผู้เสียหายอ่าอ่า
ที่บอกว่าโดนผู้การ

หลังจากนั้นก็ให้ลูกน้องทั้งตำรวจทั้ง พลเรือนเนี่ย ค่ะ

จากตอนแรก ยี่สิบ ล้านไม่พอ
จะได้ยังไงล่ะต้องหกสิบล้านสิ

แล้วโดนรีดไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคุณผู้ชม
ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันเกิดขึ้นมานานหรือยัง

จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากชุดเฉพาะกิจ
ในนามสปอสครับหรือว่าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรม
ทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ครับ ก็เมื่อตอนบ่ายโมงนะของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
เขานำหมายจับและหมายค้น
ไปบุกสามจุดที่เชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเจ้าของ
และหุ้นส่วนของเว็บพนันออนไลน์ชื่อว่า
จุดที่หนึ่งเนี่ยเป็นบ้านของเป้ธนินวัฒน์
อยู่คลองสามวาในกรุงเทพนี่แหละ
เจ้าหน้าที่ก็แสดงหมายจับนะ

มาจุดที่สองครับคุณผู้ชมดูตามภาพนี้ได้เลย
จุดที่สองเป็นบ้านของกันเศรษฐวุฒิ

แต่ตอนไปเนี่ยไม่เจอกันนะ

อยู่หมู่บ้านเดียวกับกันเศรษฐวุฒินี่แหละ

เนื่องจากว่าไปอยู่กรุงเทพแล้ว

นำตัวเป้ไปสพคันนายาวครับ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

เป้ ตำรวจเนี่ย
ไปเจอเส้นทางการเงินของเว็บพนันออนไลน
แล้วไปผัวพันกับเป้กับครอบครัวนะ

รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมา

ผู้การชนบุรีครับให้เป้

แล้วก็คุมตัวไปอีกห้องหนึ่งข้างกันนี่แหละ ค่ะ

ห้องนี้เอาล่ะเป้ได้เจอกับพลเรือนแล้ว

พิสิทธิ์ครับ ต้น

อันนี้เขาเรียกว่าคนเคลียร์หน้าเสือ

นายอะต้นก็เลยบอกเป้

โอ้โหนี่เราดูเราก็ว่าเยอะมากแล้วนะ

ล้านบาท ยัง ต้นบอก ขอเติมไปตัวหนึ่งนะ ตกลง เอาเติม
เติมหนึ่งไป เติมหน้ายี่สิบล้านอะ เติมตรงไหน เฮ้ย ร้อยยี่สิบ อ๋อฮะ
เฮ้ย โอ้โฮ เท่า ตัว เลย ร้อยยี่สิบล้านเลยเห รอ เป็นร้อยยี่สิบล้านบาท เป้เห็นช็อกตกใจ
ไม่ไหวต้น ไม่ไหวขอต่อรองได้ไหมต่อรองนิดเดียวนะ เออ
ต่อรองมาครึ่งนึง หกสิบห้าล้านบาท พอตกลงราคากันได้ หกสิบห้าอืม
ที่อยู่กลุ่มรีดเงินอีกคนนึงก็เข้ามาในห้อง บอกเป้ว่าเป้ มึงอยู่เฉย
เนียนกริ๊บ เนียนกริ๊บพี่เคลียร์ให้จบแล้วมึงไปจ่ายที่ไอ้ต้นเลย ฮะ
เออ นี่แหละ ก้อนแรกหกสิบห้าล้านบาทหลังจากได้เงินไปแล้วนะ เห รอโอ้โฮ
ก็มีการนำตัวเป้ แล้วก็เครือข่ายเนี่ยไปดำเนินคดี
พร้อมกับเรียกรับเงินจากเป้แล้วก็เครือข่ายคนอื่นอีกหลายครั้ง
อย่างที่บอกมันไม่ ได้จบแค่ครั้งเดียวคุณผู้ชม ค่ะ อืม
รวมผู้เสียหายทั้งหมดในหกคนนะ อืม
โดนรีดไปรีดมาร้อยสี่สิบล้านบาท โอ้
แต่ทำไมมันเป็นข่าวแบบนี้เอาก็โดนรีดไปแล้ว

เป้กับผู้ที่ถูกรีดไถทั้งหมดไปแจ้งความไง
ไปแจ้งความกับผู้กำกับสพคูคศ

ทางผู้กำกับก็เลยทำหนังสือรายงานเหตุด่วนเลยนะ

ก็คือคนร้ายถูกตำรวจจับ

แล้วก็ตำรวจรีดไถก็เลยมาแจ้งตำรวจให้ไปจับตำรวจอีกทีนึง

บตรเลยอะและผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องครับ
ก่อนจะดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีกัมพลลีลาประภาพรพร้อมกับตำรวจอีกเจ็ดนาย
และในเป้กับบอยที่เป็นพลเรือนคนที่อยู่ในห้องซักถาม ห้องรีดไถนี่แหละครับ
สิ่งที่โดนนะข้อหาที่โดนเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันเรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
หรือขู่เข็นและร่วมกันหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่นครับคุณผู้ชม
อย่างที่บอกคือ part นี้ที่ผมเล่าให้ฟังอะ เป็นส่วนที่มาจากในเป้ ที่ถือว่าเป็นผู้เสียหาย อืม ค่ะ
แล้วเล่าให้ฟังมันเป็นแบบนี้ ค่ะ และเพื่อความเป็นธรรมเป็นธรรมกับใครวะ
เป็นธรรมก็ต้องย้ายไว้ก่อน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งด่วนย้ายครับ อ่า
ย้ายใครบ้างล่ะ หนึ่ง พลตำรวจตรีกำพลลีลาประภาพร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับ ค่ะ
พันตำรวจเอกนรงฤทธิ์วาสุพันธ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีครับ
พันตำรวจโทเสถียรรัชพงษ์ไทย รองผู้กำกับการสภ.หนองขามจังหวัดชลบุรีครับ
พันตำรวจตรีพรเทพเพชรนวลสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.วังจันทร์จังหวัดระยองครับ
พันตำรวจเอกดำรงอ่อนตาผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ
พันตำรวจตรีนครราชนนศรีราช เจ็ด
พันธุ์ตำรวจโทปฐมพงศ์มีอยู่และแปด
ร้อยตำรวจเอกสมบุญบุตรดาเลิศครับ
ทั้งหมดเพื่อความเป็นธรรม
ให้ไปช่วยราชการที่ส่วนปฏิบัติการส่วนหน้า

จนกว่าคดีจะเสร็จสิ้น

นายพิสิทธิ์คณิสรพานีหรือต้น
และนายวีระนาทรัพย์หรือบอย
ตำรวจจะสืบสวนขยายผลต่อไป

ซึ่งผู้เกี่ยวข้องในกระบวนการลีดไถทั้งหมด
มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับ

คือเรื่องนี้นะทางรองโจ๊กบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายเองเนี่ยเมื่อ
วันก่อนเนี่ยเคยมาร้องเรื่องนี้แล้ว
ร้องที่สโมสรตำรวจตอนแรกยังไม่เชื่อแต่ว่ารองโจ๊กบอกเลยว่า
ตอนนี้พอสืบไปเรื่อยเรื่องนี้มันมีมูลแล้วเมื่อกี้
พลเรือนสองคนที่พี่เบิร์ตบอกสองคนนี่มีคนหนึ่งคือพิสิทธิ์ต้น
คือตัวเปิดคนแรกเลยที่เรียกเงินใช่ไหม
แล้วก็พาไปอีกห้องนึงอีกห้องนึงคือวีระหรือว่าบอยถูกป่ะ
เรียกเงินเหมือนกันต้นกับบอยสองคนนี้ค่ะ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าวันนี้ได้เลยนะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะมีการรวบรวมหลักฐานแล้วช่วงสายๆวันนี้จะขอสารออกหมายจับค่ะ
ก็เรื่องของการร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวนะ
เพราะเขาบอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ย
สองคนเนี่ยนะต้นกับบอยหนีออกไปนอกประเทศแล้ว
อันนี้ตามขั้นตอนของกฎหมายหนีออกนอกประเทศใช่ไหม
จะต้องตามตัวกลับมาที่ไทยมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
แล้วรวมถึงมาตรการทางกฎหมายการยึดทรัพย์ด้วยนะ
ส่วนตำรวจตำรวจเมื่อกี้พี่เบิร์ตก็บอกไปแล้วอ่า
แปดนายเนี่ยรับทราบข้อกล่าวหาไป
ทยอยให้เดินทางมามอบตัวที่สโมสรตำรวจวันนี้

ถามว่าเอ๊ะรองโจ๊กคะ
ทางฝั่งผู้การจังหวัดชนบุรีเขาประสานมามอบตัวหรือยัง
โจ๊กบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการประสานมาแต่มีการคุยกันไว้แล้ว
และเรื่องยอดเงิน๑๔๐ล้านที่โอนเข้าบัญชีผู้การจริงหรือเปล่า
ยังไงรองโจ๊กคะอ๋ออันนี้ตรวจแล้วยังไม่เจอนะ
แต่เดี๋ยวขอตรวจอย่างละเอียดก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันเพิ่งรับเรื่องร้องเรียนมา
ได้ประมาณสักสามวันเองอะค่ะแล้วเมื่อวานกลายมาเริ่มต้นเป็นข่าวใหญ่นะ
ถามว่าแล้วฝั่งของผู้ร้องเรียนเขาต้องโดนด้วยไหมต้องโดนดำเนินคดีด้วยหรือเปล่า
รองโจ๊กบอกว่าอ้าวก็เขาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนี่ก็ต้องโดนดำเนินคดีควบคู่กันไปด้วย
ทีนี้ คือถามเหมือนกันนะว่าอะที่ออกมาร้องเรียนรอบนี้ทำไมทางฝั่งคนร้องเขาก็บอกว่า
ที่ผ่านมามันไม่มีปัญหาไงเพราะตกลงกันได้แต่ไอ้รอบนี้พอตกลงกันไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจเอาวะ อ่าใช่ ตกลงกันได้นี่คือจ่ายนะ คือคือจ่าย
ไม่ใช่ว่าตกลงกันได้เพราะว่าเออไม่มีความผิดไม่ใช่นะมี ความผิด ใช่เออ
แต่ตกลงก็ได้คือจ่ายกันแบบ อะโอเค รับได้ แปลว่าแปลว่าที่ผ่านมาจ่าย
รับไหวแต่ไอ้รอบนี้ไม่ไหวแล้วเอาวะโดนก็โดนอะ
น้ำแข็งคุณ ผู้ชม มันจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ อะไรอะไรก็ต้องรีบทำ อืมค่ะ
เพราะเดี๋ยวไม่รู้มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนิดนึงก็แล้วกัน
ยังไงต่อ โอเค อะฟังเสียงรองโจ๊กเลย
วันนี้ยังไม่ได้สอบท่านผู้การนะครับวันนี้ยังไม่ได้สอบใครทั้งหมดนะครับ
ไม่มีสอบสักคนเลย แต่จากข้อมูลนะ วันนี้ยังเรายังไม่ได้สอบสอบเราเราสอบแค่บางคน
เราสอบแค่บางคน ไหมคะว่าเขารับเงินเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือหรือหลายครั้ง
ไม่ไม่เอ่อคือวันนี้เรายังไม่ได้สอบผู้การนะครับยังยังไม่ได้คุย
นะ คนอื่นอย่างนี้เอ่อคือในในส่วนตรงนี้นะครับนะ คนอื่นนะคะ
ผมอย่างนี้ผมไม่ระบุตัวแล้วกันนะแต่หลักการก็อย่างนี้
ตราบใดก็ตามที่ต้องใช้อย่างนี้ก่อนตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษานะครับ
ถือว่าตำรวจทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์ ตอนนี้เห็นเส้น
ตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะคือเส้นเงินบัญชีธนาคารอยู่ระหว่างการดำเนินการ
เพราะว่าเหตุเพิ่งเกิดได้สามวันเอง เขาร้องเขาโดนข่มขู่หรือโดนอะไร ก็เขาก็บอกนะว่าว่า

ถ้าเมื่อไหร่พบอย่างนี้ ก็ต้องดำเนินคดีอย่างเดียวนะ
พบกี่รายก็ต้องดำเนินคดีหมด
ถึงแม้เป็นพี่น้องกันก็ก็ต้องไม่โกรธกัน
แล้วมันต้องเอางานนำนะครับ
ไม่ใช่เอาเงินนำนะมันต้องเอางานนำนะฮะแล้วแล้วเรื่องอื่นตามนะครับ
ครับ คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงนะ
ต้องตามเลยเดี๋ยววันนี้จบจบข่าวเช้าหัวเขียวเสาร์อาทิตย์เนี่ย

เขาบอกว่าตำรวจสอทสองนายที่ถูกกล่าวหา
ว่าร่วมขบวนการรีดทรัพย์เนี่ยจะไปรับข้อกล่าวจะไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่สพคูคศนะคะแล้วก็จะชี้แจงข้อได้จริง
กับคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริงที่มีรองโจ๊กนี่แหละ
เป็นหัวหน้าคณะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูนะ
คุณผู้ชมถามว่าในเป้เนี่ย ไปมีปัญหาอะไรกับตำรวจชนบุรีหรือเปล่า

ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอาจจะยังจำภาพนี้ได้
พฤศจิกายนครับตำรวจชุดสืบของภูทรชนบุรี
ไปตรวจค้นร้านอุปกรณ์เดินป่าย่านลำลูกกาคลองสองของในเป้

อ้างว่าที่แห่งนี้มีความเกี่ยวยงกับการพนันออนไลน์

หลังจากนั้นครับภาพที่เห็นเมื่อสักครู่คือ
ชุดสืบอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง แอบนะ อ่าอ่า
แอบหยิบ สุราลีเจนซี่ไปสองแบน

ทำไมอะเอาไปเกี่ยวข้องยังไงคอแห้งเหรอหรือ

แล้วก็หยิบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกสายชาร์จคอมสายชาร์จมือถือไปด้วย
มูลค่ารวมแปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
แล้วตอนนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่

แล้วก็ส่งคอมพิวเตอร์ไปให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบ
แต่ไม่ เจอส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ อ่าอ่า
เออ ครับ แล้วก็ปล่อยตัวออกมาโดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรครับ
จนกระทั่งนำมาซึ่งการแจ้งความเป้ไปแจ้งความเอาผิดกับตำรวจชุดนั้นน่ะ
เมื่อสิบธันวาคมปีหกสี่ครับ
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา
คนสงสัยว่าเป้ สนิทเหรอสนิทกับตำรวจ

เป้ยืนยันว่าไม่ใช่นะไม่ได้สนิท
แล้วไม่ได้เป็นคนบอกให้ตำรวจหยิบเหล้าไปด้วย

ตอนนั้นก็คนที่เป็นทนายความให้นายเป้ก็คือทนายรัชพลครับ
ครับ ต้องตามนะเรื่องนี้นี่ กลายเป็นเรื่องใหญ่ ยัง ตามกันอีกสอง

เพราะว่าพาดหัวตัวไม้เลยพาดหัวตัวใหญ่หน้าหนึ่ง